สวัสดี ค่ะ เมาส์ทุกสิ่ง ค่ะ อืม สวัสดี ค่ะ แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะเย็นๆแบบนี้เจอกับเราอีกแล้วค่ะพี่แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ค่ะ ข่าวบันเทิงของเราวันนี้อัดแน่นจริงๆนะคะ โอ้โห เลขเด็ดก็มีนะคะ คดีความก็มา แต่ ว่าข่าวแรกเลย ตกอกตกใจค่ะ เพราะว่าเพจดังค่ะ โอ้โห พาดหัวมาคุณผู้ชม จะนึกถึงใครไม่ได้เลยค่ะ ดาราสาวท้องแล้วจ้า แฟน เด็กน้ำยาดี ค่ะ อืมค่ะ
เพิ่งเปิดตัวก่อนหน้านี้ฝ่ายชายไม่มั่นใจ

แต่ว่าโดนอีกฝั่งนึงที่เขาบอกว่าด้วย
แฟนเด็กเนี่ยมีปัญหากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

แตงโมนิดาซึ่งเพิ่งมาบันเทิงไทยรัฐของเราคุณผู้ชม

ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบอกว่าตอนแรกเชิญล่าสุดเมื่อสักครู่เลย
ไม่เชิญแล้วจ้ะคุณผู้ชมยกเลิกนะคะ
ในการที่แตงโมกับคุณนิกนะซึ่งเป็นแฟนเด็กจะมาเปิดใจค่ะคุณผู้ชม
ก็ตามติดกันต่อไปดีกว่านะคะว่าเรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ที่แน่แตงโมยังไม่ท้องนะจ๊ะไม่ต้องตกใจกันไปค่ะ
ก็ต้องคิดกันต่ออีกตกลงเป็นใครกันเนาะ
แต่ที่แน่ท้องไม่ท้องไม่เป็นไรแต่ว่าเดือนนี้ทุกคนต้องเห็งต้องปังค่ะ
ตามกันไปเลยนะคะนักเสี่ยงโชคยืนหนึ่งของวงการค่ะ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองบอกเลยว่าโพสต์ตัวเลข
โพสต์แรกที่เจ้าตัวโพสต์ในปีหนูหรือปีนี้นะคะ
นักร้องลูกทุ่งโพสต์ภาพตัวเองถือลอตเตอรี่หลายชุดค่ะ
แต่ละชุดก็เลขแตกต่างกันอีกแล้วเลือกไม่ถูก
แคปชั่นแกมาอย่างนี้งวดนี้ไม่พูดมากปีเกิดผมเอง
ปีพศเกิดนะก็เลือกกันไปเอาเองตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
ทิ้งท้ายด้วยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่างวดนี้เจ้าตัวจะให้โชคแรกของปีหรือเปล่า
หลังจากที่งวดที่ผ่านมาชวดส่งท้ายปีกันมาแล้ว
งวดนี้สิบเจ็ดมกราคมนะคะคุณผู้ชมอย่าไปลุ้นผิดวันนะ